แม้เหตุการณ์ สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงที่ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ก็ผ่านมาเนิ่นนานแรมปีแล้วแต่ว่ายังมีหลายบุคคลที่มีผลกระทบจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นภายในถ้ำนะฮะ
ก็มีหนึ่งในมนุษย์กบแห่งกองทัพเรือไทยที่เข้าไปช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิต
หลังจากออกมาแล้วก็เข้าโรงพยาบาลคุณผู้ชมป่วยออดออดแอดแอดสุดท้ายจบชีวิตลงเมื่อวานด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดครับ
เราขอเป็นตัวแทนทุกคนนะแสดงความเสียใจจากการจากไปของวีรบุรุษอีกคนหนึ่ง
ถือว่าเป็นวีรบรุษถ้ำหลวงที่ไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงที่ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปทุกคนคงจำได้ดีครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ นะฮะซึ่งก็ทำให้เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก
แล้วก็ทางด้านของจ่าเอกเบรุษนั้นก็เป็นหนึ่งในหน่วยซิลที่เข้าไปช่วย
แต่ว่าหลังจากนั้นก็เสียชีวิตลงนะฮะเมื่อวานนี้ครับในเวลาเก้านาฬิกานะฮะ
ขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลละงูที่สตูนเนื่องจากว่าติดเชื้อในกระแสเลือดครับ
ญาติได้นำร่างไปทำพิธีทางศาสนาอิสลามนะครับที่ที่บ้านเกิดครับทำกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องและครอบครัว
โดยเฉพาะนางปานีแล้วก็นายอารอปันปากปาราซึ่งเป็นพ่อและแม่ของจ่าเอกเบรุต
ยังรับไม่ได้กับการจากไปของลูกชายก่อนวัยอันควร แม่เองบอกว่ามีลูกสามคน
นั้นเป็นลูกชายคนเดียวที่เหลือเป็นผู้หญิงนะก็เสียใจมากทำใจไม่ได้
เพราะลูกชายคนนี้เป็นคนที่เสมือนเสาหลักของครอบครัวนะแล้วก็อีกทั้งลูกชายยังมีลูกเล็กอีกเป็นลูกสาววัยสี่ขวบหนึ่งคน
จ่าเอกเบรุษนั้นเคยไปช่วย สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวง เป็นมนุษย์กบของหน่วยซิล
หลังเสร็จภารกิจโอ้โหคุณผู้ชมกลับไปต้องเข้าออกโรงพยาบาลหลายต่อหลายครั้ง
จนกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมากลับไปรักษาตัวที่บ้านและก็เสียชีวิตเมื่อวานตอนเช้า
ขณะที่นาวาตรีวิรัตบรรลือเขตนะฮะรองผู้บังคับการกองรบพิเศษที่สามพร้อมกับเพื่อนๆทหาร
รู้ข่าวเองก็เดินทางไปแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเป็นสวัสดิการ
และเป็นเงินช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนทหารมอบให้กับนายอามรอปัน
ซึ่งเป็นพ่อของจ่าเอกเบรุษ ส่วนนายอรุณเอ็มดูนายกอบตปากน้ำก็นำเงินไปช่วยด้วย
นำเงินจากพันเอกอายุรพันธ์กันสูตรพบชกรห้าไปช่วยครอบครัวของจ่าเอกเบรุษด้วย
ก่อนที่มีการนำศพไปที่มัศยิตบ้านตะโลสัยขณะที่ทำพิธีลูกสาววัยสี่ขวบ
ก็ถามตลอดว่าป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊าไปไหนคือเหมือนพ่อไปไหนแล้วหนูไม่รู้เลยพ่อไปไหนอะไรแบบนี้นะฮะ
เด็กยังไม่รู้เรื่องไงเออยังไม่รู้ว่านั่นนั่นคือพ่อเสียชีวิตโอ้โหทุกคนสะเทือนใจมาก
ทุกคนก็แบบ ร้องไห้ ร้องห่มเออไม่รู้จะตอบลูกตอบเด็กยังไง ไม่รู้จะตอบยังไง ด้วยนะ
ค่ะ นะล่าสุดก็นำศพของจ่าเอกวิรุธนั้นไปฝังที่กุโบบ้านตะโลใสให้เรียบร้อย
ก็ขอแสดงความเสียใจและขอสันเสริญในคุณงามความดีที่ทำเอาไว้
ก็ถือว่าเป็นวีรบรุษถ้ำหลวงอีกหนึ่งท่านนะครับจ่าเอกเบรุษปากบารานะครับ